ดิวยักษ์หลายร้อยล้านหน่อยค่ะสำหรับเวทีการประกวดนางงาม
เมื่อวานก็กลายเป็นข่าวฮือฮามากนะคะเมื่อคุณแอนจักรพงศ์ออกมาประกาศแล้ว
ใช้เงินลงทุนไปเนี่ยแปดร้อยกว่าล้านนะคะ
ก็ทำให้เธอเป็นคนไทยคนแรกแล้วก็ถือว่าเป็นหญิงข้ามเพศคนแรก
ใช่ค่ะ เนี่ยหลังจากนี้ดูการประกวดนางงามสนุกแน่ๆนะคะโอ้โห ครับ